ทุกปีครับจะมีการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนนะครับ
กับทางนักกีฬาพิการทีมชาติซึ่งครั้งนี้
สื่อมวลชนตัวแทนของไทยรัฐทีวีนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ

เก็บบรรยากาศการเชื่อมความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาฝากกันครับ

กีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนและนักกีฬา
คนพิการทีมชาติไทย จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี
แต่ความสนุกสนาน มิตรภาพ รอยยิ้ม
และเสียงหัวเราะยังคงมีเหมือนทุกครั้ง
ด้วยการแข่งขันเกมที่เล่นเสมือนเป็นนักกีฬาคนพิการ
ทั้งวิ่งวิบาก วอลเลย์บอลนั่ง วิ่งเปรี้ยววีลแชร์ และบ็อกเซีย
แหมไม่มีใครยอมใครเลยนะคะทั้งนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทยรวมถึงสื่อมวลชนค่ะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาของไทยด้วยนะคะที่จะเดินทางไปแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่บราซิลช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะไปดูการแข่งขันต่อเถอะมุน ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกันไป
ฝั่งละสองเกมขนาดทีมนักกีฬาอ่อยให้แล้วนะคะเนี่ยสุดท้ายได้ครองถ้วยแชมป์ร่วมกัน

มีอวัยวะครบ สามสิบสอง ก็ได้รู้ถึงเศษ

ความลำบากของนักกีฬาคนพิการว่าไม่ใช่งาน
จะเอาชนะร่างกายของตัวเองฝึกซ้อมอย่างหนัก
และไปสร้างชื่อเสียงคว้ารางวัลกลับมา
ให้แฟนกีฬาชาวไทยได้ภูมิใจ
ส่งใจเชียร์นักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกมแล้ว
อย่าลืมส่งแรงเชียร์ไปถึงนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย
ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่บราซิล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน